ล่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งไอเดียแสนจะบันเจิดแต่ไม่ เกี่ยวอะไรกับน้องใบตองนะครับ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูโอ้โห ลูกผู้ชายท่านนี้หัวใจสิงอย่างแท้จริง
ถึงแม้จะมีความพิการนะแต่ว่าสู้ชีวิตคุณผู้ชมครับแล้วก็มีฝีไม้ลายมือในการที่จะทำรูปขึ้นมาให้เป็นรูปสัตว์ต่างนะครับ
จากเศษวัสดุเหลือใช้ก็คือเจ้าผงขี้เลื่อยนี่แหละ
ผงขี้เลื่อยทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ?
ออกมาเป็นแบบนี้ได้อยู่ที่จังหวัดพยาวครับ
นี่กลายเป็นของดีของเด็ดประจำจังหวัดไปแล้วด้วยนะ

แล้วก็สวยงามมากด้วยไม่ได้มาจากการแกะสลักไม้นะครับ
หรือว่าการปั้นดินน้ำมันแต่อย่างใดเพราะว่า
ขึ้นมาจากผงขี้เลื่อยที่ผมบอกนี่แหละครับ
เป็นเศษวัสดุที่เหลือใช้แล้วหรือว่ากลายเป็นขยะไปแล้วนะครับ
เขาเป็นผู้พิการหัวใจสิงอย่างที่ผมบอกครับอยู่ที่ตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพยาว
ผู้พิการนะครับที่ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย
งานปั้นจากผงขี้เลื่อยเนี่ยชาวบ้านเขาจะเอาไปวางขายตามข้างถนนตนเอง
ก็เกิดความสนใจแต่ไม่มีความรู้มาก่อนด้านศิลปะในการปั้นเลย
ก็ไปขอคำแนะนำครับพี่ครับทำยังไงสอนผมหน่อย
ผมมีความตั้งใจอยากจะทำสุดท้ายนี่แหละครับ
ก็สามารถได้รับคำแนะนำมาแล้วก็ปั้นงานศิลปะ
แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นออกมาได้โอ้โหแต่ละชิ้นนี่เขาบอกว่า
ไอเดียนี้สุดยอดเลยนะครับแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ได้ปั้นกันง่าย

ถูกต้องที่เห็นอยู่นี้นะครับก็มีทั้งรูปพญานาคนกฮูกคู่ก็มี
พญานาคนี่ก็ถือว่าเป็นสัตว์มงคล

หลายคนเขาก็อยากจะเช่าเอาไว้บูชาซื้อเอาไว้ประดบประดาบ้านเอาไว้

แล้วก็ขายดิบขายดีเลยทีเดียวถูกอกถูกใจ
ชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยนะครับแล้วก็สร้างรายได้เป็นก่อเป็นกรรม
เขาบอกว่าเดือนเดือนหนึ่งนะสามารถสร้างรายได้จากงานนี้

นี่เห็นไหมถึงแม้ว่าจะมีความพิการทางร่างกาย
แต่ว่ามีความใจสู้ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ
คุณผู้ชมถ้าอยากจะไปอุดหนุนพี่เขานะครับ
ผมบอกเลยแล้วกันว่าลองโทรไปสอบถามกันได้
หมายเลขโทรศัพท์นั้นขึ้นให้แล้วนะครับ

ติดต่อคุณนพดลเสมอเชื้อนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นการช่วยกันสร้างรายได้
ให้กับกลุ่มผู้พิการในตำบลอีกด้วยนะครับ โอ้จากขี้เลื่อยนะ
เป็นของมีค่ามีราคาแบบนี้นะโอ้สุดยอดจริง คือมันเป็นการ
เพิ่มมูลค่าให้กับของเหลือใช้ด้วยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเราเองได้เนี่ย

แล้วก็หัวใจที่ไม่ย่อท้อของพี่เขา

ตบมือให้ทั้งคุณแล้วก็ทั้งคุณพี่ที่เขาประดิษฐ์